ทหารจากกองร้อยรักษาความสงบ
กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่ง
มหาดเล็กรักษาพระองค์ตำรวจนครบาลดินแดง

ได้ประสานทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี

ขณะที่นางจินนัทวงรัตนางกูล

เพื่อหลอกลวงไปทำงานในต่างประเทศ

ของผู้อำนวยการคนหนึ่งในกระทรวงแรงงาน
โดยเรียกเพียงชื่อเล่นว่าพอไอซ์
ส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นผอไอซ์
จะทำหน้าที่ติดต่อกับผู้เสียหาย

โดยบอกว่าสามารถส่งไปทำงานได้ทุกประเทศ
แต่จะต้องใช้เงินกว่าสองแสนบาท

นำเอกสารมาให้นางจินตนัทเมื่อวานนี้

จึงสืบทราบจนพบข้อมูลว่าจะมีการ
จ่ายเงินส่วนแรกจำนวน หนึ่งแสน บาท ที่บริเวณโรงอาหารของกระทรวงแรงงานในวันนี้ โดยขณะที่เจ้าหน้าที่และทีมข่าวได้วางกำลังตามจุดที่ได้รับข้อมูลมา ในไม่ช้าก็ได้พบกับนางจินตนัท

ก่อนที่ผู้เสียหายจะจ่ายเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท
เมื่อนางธนัทรับเงินจำนวนดังกล่าว

เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มในทันที
โดยมีนายสิงหเดชชูอำนาจ

นางจินนัทเคยโอนเงินไปที่บัญชีของนางสายไหม
ซึ่งมีประวัติผัวพันกับคดีลักษณะเดียวกัน
และยังสืบทราบอีกว่านางสายไหม

ทำหน้าที่พาคนงานที่ถูกหลอกไปยังสนามบิน
และมีนางกมลลักษณ์ทำหน้าที่จัดการเรื่องเอกสาร
พันตำรวจเอกเกียรติณรงค์เฉลิมสุข
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดินแดงระบุว่า
บุคคลใดเคยถูกกลุ่มของผู้ต้องหา

ให้มาแจ้งความดำเนินคดีได้ทันที
ก่อนอื่นก็ขอให้มาที่สนดินแดงเนี่ยนะ
เพื่อสนดินแดงก็จะได้สอบสวนว่า
พฤติกรรมการหลอกลวงเนี่ยไปเกิดที่ไหนยังไง

เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเรารู้แล้วว่า

เราก็จะส่งไปดำเนินคดีตามจุดต่างๆเหล่านั้น
เพราะว่าอันนี้เป็นเหตุเกิดที่กระทรวงแรงงาน
เพราะฉะนั้นก็เป็นท้องที่ดินแดงเราก็ดำเนินการ
ส่วนถ้าเกิดว่ามีไปหลอกที่อุดรขอนแก่นอะไรต่าง
เราก็จะส่งไปดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
รวมทั้งอาจจะไม่ใช่เฉพาะผู้ต้องหาคนนี้คนเดียว

ถ้ามีข้อมูลก็ขอให้มาแจ้งได้
เราก็สามารถจะสอบสวนแล้วส่งดำเนินการได้
ส่วนการดำเนินคดีกับนางจินตนัทเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาหลอกลวงแรงงาน
ฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

นอกจากนี้จะทำการขยายผลสืบสวนเพิ่มเติม
ว่าผู้ต้องหามีความเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการหลอกลวงแรงงานอื่นๆอีกหรือไม่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน